เฉยแค่นั้นค่ะ แต่ตอนนี้รู้แล้วต้องจองเลยไหมคะ ตอนนี้รู้แล้ว
ไม่ไม่จองค่ะก็คือก็คือคิมไม่ได้รู้เรื่องรายละเอียดของงาน
แล้วก็ไม่ได้เห็นว่าการถือหรือไม่ถือเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ
ก็เลยแบบยังไม่รู้เลยว่าจะทำอะไรก็คือแค่ไปร่วมทำบุญกับพี่หมา
ค่ะ ไม่มีใครกล้าแย่งมั้งคะ ไม่มีใครกล้าแย่งคิว โอ้โหไม่หรอก
อาจจะไม่ถือก็ได้เดี๋ยว ดูอีกทีนึงค่ะดูหน้างานอีกที

ไม่รู้บางคนก็อยากให้ถือบางคนก็ไม่อยากให้ถืออะไรอย่างนี้

คือก็ยังไม่ได้ซีเรียส

ว่า คุยแล้วมันไม่ค่อยจะดีอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกไงเรากลัวไหมเราแวงมัน หนูไม่ได้

ก็ จริงก็ได้ร่วมงาน
ของของพี่ช้อนใช่แล้วก็พี่
กล้องไฮฟ์มาแล้วเป็นสอง

เป็นครั้งที่สามค่ะแต่ว่าก็
คือก็คงจะอยู่แบบได้อยู่เต็ม

ไว้ให้แล้วค่ะ เห็นว่าเราล็อกวันบวชด้วยเราล็อกวัน
ก็คงจะอาจจะมี
โอกาสได้ไปแล้วค่ะไปใส่บาท
ชวนไหมคะแบบว่ามีชวนแบบว่าอยากจะให้เราถือหมอนอะไรเงี้ยเขามีพูดถึงไหม ไม่พูดเลยค่ะ

ไม่ได้บอกให้เตรียมตัวอะไรเราก็เป็นเหมือนก็เป็นคนไปร่วมงาน
แล้วก็ไปร่วมอนุโมทนาแล้วก็ทำบุญอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาบอกว่าเขาจะไม่เล่นโทรศัพท์เลยสองสัปดาห์นะ ดี

ซึ่งพอออกมาแล้วรู้สึกแบบ

จะไปอะไรอย่างนี้ที่นู่นไหม

แต่ว่ากำลังดูคิวอยู่ค่ะ

แล้วก็ให้พระติดตัวไว้อะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็คือมีคุยคนให้มาแล้วเราก็ให้เขาอะไรอย่างนี้

แต่ว่าถ้าวันนั้นก็คงจะเป็นอีกฟิลนึงค่ะ

เป็นเพื่อนเจ้าสาวค่ะอาจจะไม่ได้มั้ง
ใช่แต่ว่า ได้เลือกชุดแล้วค่ะเลือกชุดแล้ว
ตื่นเต้นเหมือนกันตื่นเต้นนะคะ
ใช่เป็นงานใหญ่เหมือนกัน
เตรียมตัวยังไง เออก็

ต้องไถเงินใช่ไหมคะ

ค่ะก็คงจะทำตรงนั้นให้เต็มที่
ก็บอกนางอยู่ว่าโยนมาทางนี้นะ
ใครวิ่งมานี่ชนกระเด็นหมด
ไม่เราแค่รู้สึกว่าเราอยากได้
ไม่รู้เลย ที่ได้คือแบบ เป็นเจ้าสาว
ไม่จริงหรอกค่ะหนูเคยรับได้นะ

โอ้ไม่ยังเด็กอยู่อะค่ะ

ตั้งใจทำงานก่อนเก็บตังค์ก่อนค่ะ

แต่ถอดน้อยเนอะ หมายถึงว่ามีแค่หน้าปกใช่ไหมคะ
แล้วก็ข้างในนิดเดียวอะไรอย่างนี้แล้วก็แซวอยู่
ว่าโอเคโอ้แซ่บอะไรอย่างนี้

เพื่อที่จะถ่ายหนังสือนี้ด้วย
เราไม่บอกเขาเหรอคะว่าแบบทำไมน้อยจังโชว์ทีไม่เต็มที่ ไม่เราค่อยๆค่อยๆเปิดเผยนิดๆ
ไม่ค่ะไม่เลย
ช่วงนี้ ไม่พูดเล่น
ไม่ได้ให้ดูค่ะ แต่ว่าคือเราก็รู้ว่าเขาแบบฟิตหุ่น ถ้าเกิดว่าจะต้องถอดเสื้อ ไม่ว่าจะถ่ายละครอะไรเงี้ยเขาก็จะฟิตหุ่นมาก่อนแต่เราเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีวินัยมากเลยค่ะ แล้วก็ก็รู้อยู่แล้วว่าแบบช่วงนี้เขาก็ค่อนข้าง fit and firm มาก เราก็ฟิตมากับเขาเราไม่ถอดกับเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ เราเพิ่งขึ้นมาสองโลครึ่งจากฮอกไกโด จะมีได้เห็นแบบ

มามาคู่กับ
แป๊บนึงรอของคุณเชียงมาแป๊บนึง รอรอรอ

นอกจากกินเป๊ปซี่แล้วต้องกินร้านอาหารที่อร่อยด้วยครับ ใช่ นอกจากนี้ก็จะมีแบบเชิญชวนแฟนๆด้วยใช่ไหมคะที่ว่าไปร่วมอาหารรับประทานอาหารกับเรา ใช่ มันจะมี meet and meet อะไรนะ meet and eat เพิ่ม เติม Meet and Eat ค่ะ ก็คือ สามารถที่จะเข้าไปดู detail ได้ที่ Facebook Pepsi Thailand นะคะกิจกรรมจะสนุกเหมือนวันนี้เลยแหละครับ คือทุกกิจกรรมที่ ผ่านมาที่พวกเราเคยทำกันของเป๊ปซี่เอ่อล้วนสนุกหมดทุกอันเลยครับผม ใช่ สนุกก็คือร้านอาหารก็อร่อย อย่างตอนที่ถ่าย ที วี ซี ก็อร่อยมาก เราได้กินทั้งหมดอาหารใต้อาหารอีสานเนาะแล้วมีซี ฟู้ด เออสองส องวัน อาหารทะเ ล
โอ้โหมากมายเลย ค่ะก็ใช่ก็ คืออาหารอร่อยแล้วดื่มเป๊ปซี่ยิ่งอร่อยเข้าไป ใหญ่เลยค่ะก็ใครที่ยังไม่มีตัว add นะคะก็เขาสามารถที่จะเข้าไป add ไลน์ได้ ประกอบด้วยเป๊ปซี่อีกประมาณหนึ่ง แกลลอน ใช่ ใช่ครับผมก็อยากจะฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
แรง
อามาเจมาคนเดียวค่ะ เรียบร้อยแล้ว
ช่วยกันร้องด้วยนะคะ
ฉันได้ไหม ว่ามันเป็นความจริงหรือว่าฉันคิดมาก ใจฉันเริ่ม
จะหวั่นไหวกับคำถามที่ยังไม่ได้คำตอบ บอกความในใจ
กับฉัน อยากจะรู้ว่าใจเธอคิดเช่นไร
รือว่าจะคิดจะแกล้งกันเธออยากเห็นน้ำตาของฉันใช่ไหม อยากจะบอกให้เธอรู้ว่าใจฉันนั้นมันกังวลแค่ไหน
พูดอะไรออกมาอยากจะคอยเธอสัญญาว่าจะจะไม่ทำให้ฉันต้องเสียใจ ว่าความรักของเรายังดีใช่ไหม ในความฝันเรายังมีกันใช่ไหม
ใจเธอนั้นมันยังไม่ได้เปลี่ยนไป และความรักของเรายังคงเหมือนเดิม
อยากจะขอให้เธอได้พูดเช่นนี้ บอกกับฉันว่าใจเธอคิดเช่นนี้

เสียงเลยค่ะ ทำไมเธอถึงใจร้าย เธอรู้ไหมว่าฉันเป็นคนคิดมาก
ใจฉันวุ่นวาย
เป็นแบบนี้แล้วใครจะรับผิดชอบ
อยากจะบอกให้เธอรู้
ว่าใจฉันนั้นมันกังวลแค่ไหน
ก่อนจะพูดอะไรออกมาอยากจะขอให้เธอสัญญาว่าเธอจะไม่ทำให้ฉันต้องร้องไห้
ความรักของเรายังดีใช่ไหม ในความฝันเรายังมีกันใช่ไหม ใจเธอนั้นมันจะไม่ได้เปลี่ยนไป และ
ความรักของเรายังคงเหมือนเดิมอยากจะขอให้เธอได้พูดฉัน
นี้ บอกกับฉันว่าใจจะคิดเช่นนี้ บอกกับฉันให้ฉัน
ใจสักที ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่หรือเปล่า
ความรักของเรายังดีใช่ไหม ในความฝันเรายังมีกันใช่ไหม ใจเธอนั้นมันยังไม่ได้เปลี่ยนไป
ความรักของเรายังคงเหมือนเดิมอยากจะขอให้เธอได้พูดเช่นนี้
บอกกับฉันว่าใจเธอคิดเช่นนี้ บอกกับฉันให้ฉันมั่นใจสักที
ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่หรือเปล่า ค่ะก็ ถ้ามา คู่กับเจม
มาแล้วนะคะ ก็ เก่งจริงๆเลยนะตัวแค่เนี้ย

ใส่ในแกงอะไรลองได้กิน

เอาไม่อยู่ เอาไม่อยู่
แม่พริกขี้หนู แม่พริกขี้หนู
ขอตามไปดูอยากจะรู้ว่าร้อนยังไง
แบบพริกขี้หนู ยิ่งดูยิ่งร้าย
ฉันคงไม่ตายยังไงก็เสี่ยงขอชิม
เอ้ยเปิดตำรา
อยากศึกษาเคล็ดลับดีๆ
อยากต้องลองขอดื่มสักที

มีเขาเชิญให้เกี่ยวกับคุณ
อย่าฆ่าแม่พริก

จริงเลยนะตัวแค่นี้ มันจะร้อนอะไรอย่างนั้นตัวนิดเดียว
อย่างกับพริกขี้หนูปานั้นเชียว โดนนิดเดียวจึงแสบจึงเผ็ดร้อ
แต่เผ็ดยังไงยังไงเราก็กิน กินจนลิ้นจะพังจะพองเราก็กิน เราก็กิน
ใส่ในแกงอะไรก็ได้กิน อร่อยจนลิ้นมันเอาไม่อยู่ ก็ได้กิน เอา
ไม่อยู่ เอาไม่อยู่ แม่พริกขี้หนู แม่พริกขี้หนู ขอตามไปดูอยากจะรู้ว่าร้อนยังไง
แม่พริกขี้หนู ยิ่งดูยิ่งร้ายฉันคงไม่ตายยังไงก็เสีย
ขอชิมเปิดตำรา เต้นหน่อยเร็ว อยากศึกษาเคล็ดลับดีๆ
อยากทดลองของเด็ดสักที อร่อยอย่างนี้ต้องกินให้เข็ด
อยากทดลองของเด็ดสักทีอร่อยอย่างนี้ต้องกินให้เข็ด
คิมเบอร์รี่และเจมส์บอนด์